เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมปฏิพัฒน์สันติพาดา
ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
และเป็นหนึ่งในยี่สิบของผู้ที่เริ่มเสนอกฎหมายนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยสนับสนุน
และอยากจะขอเชิญชวน สมาชิกรัฐสภาแห่งนี้ให้รับฟังนะครับ
แลกเปลี่ยนและใช้วิจารณญาณภายในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เพื่อช่วยให้ประเทศนี้ได้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ของระบอบประยุทธ์ได้นะครับ
เรื่องของรายละเอียดและข้อเสนอต่างๆผมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับและสมควรที่จะไปพูดกันในวาระสอง
แต่ผมอยากจะยืนยันตรงนี้เพื่อไม่ให้เจตจำนงที่แน่วแน่ของผู้เสนอกฎหมายนั้นถูกบิดเบือนนะครับ
ประการแรกก็คือการยกเลิกวุฒิสภาผมว่าเราเลิกอ้อมค้อมกันดีกว่า
ถ้าเราไม่ยกเลิกวุฒิสภาชุดนี้นะครับรัฐมนุนหกสิบนี้
เราไม่มีทางแก้ไขรัฐมนูลและกลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยได้
เราไม่ได้พูดว่าเราจะไม่มีวุฒิสภาไปตลอดนะครับ
ถ้าสสลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะมาพูดคุยกัน
ว่าเราต้องการความรอบครอบในการกลั่นกองกฎหมาย
เราต้องการการถ่วงดุลอำนาจที่ไม่ได้เป็นข้อเสนอของการแก้ไขรัฐมนุนรอบนี้

แต่ว่าถ้าจะให้เสนอร่างรัฐมนูลนะครับ
เพื่อจะให้สวชุดนี้ยอมรับ
ผมคิดว่าไม่ต้องเสนอดีกว่า

เพราะไม่ได้ไปแตะที่หัวใจของอำนาจ
ของการสืบทอดอำนาจของคอสชเลย
ท่านประธานครับการบิดเบือนที่สองก็คือเรื่องนี้
เราไม่ได้มาพูดเรื่องของระบบเลือกตั้งกันนะครับ
หลายท่านได้ชี้แจงไปแล้วผมไม่ขอกล่าวซ้ำ

พักเก้าไกรพร้อมเดินหน้าไปสู่การแก้ไขรับนู
เรื่องของระบบเลือกตั้งที่เราได้ผ่านรัฐสภาไปแล้ว
บิดเบือนที่สามนะครับก็คือร่างรัฐมนุนฉบับนี้
แน่นอนครับมีการเพิ่มอำนาจให้กับตัวแทนของประชาชน
ก็คือสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการรวมศูนย์อำนาจ
ไม่ใช่ในความหมายที่สวหลายท่านพยายามอธิบาย
เพราะจริงแล้วคนที่รวมศูนย์อำนาจบรรทอนและควบคุมทุกอย่างตอนนี้
ก็คือวุฒิสมาชิกนั่นเองวุฒิสภานั่นเองนะครับ

โดยการเริ่มถามสมาชิกรัฐสภาทุกท่านในแห่งนี้ว่า
เราเชื่อมั่นในรัฐมนูลมาตราที่สามหรือเปล่า
ที่บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา
คณะรัฐมนตรีและสารตามบทบัญญัติแห่งรัฐมนูล
รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ
ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐมนูลกฎหมายและหลักนิติธรรม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม
ท่านประธานครับเราใช้รัฐมนุนหกสิบมาสี่ปีแล้ว
และตอนนี้ผลมันออกมาชัดเจนแล้วว่า
รัฐสภาที่ไม่ใช่มาจากอำนาจอธิปไตยของประชาชน
รัฐสภาแห่งนี้มีอำนาจจากการเลือกตั้งน้อยเหลือเกิน
แต่อำนาจจากการแต่งตั้งนั้นครอบคลุมสภาแห่งนี้
ทำให้สภาแห่งนี้อยู่ในจุดที่ตกต่ำ
ขาดความเชื่อมั่นจากประชาชนและไม่สามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ของประเทศได้เลย
ทุกวันนี้เราชัดเจนแล้วว่าองค์กรอิสระที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
ไปตามรัฐมนูลกฎหมายและหลักนิติธรรม
ทำให้ชีวิตอนาคตและผลประโยชน์ของประเทศชาติ
และความผาสุขของประชาชนแย่ลงขนาดไหน
วินิจฉัยล่าสุดก่อให้เกิดความสับสนแตกแยกในประเทศนี้
ว่าประเทศนี้จะปกครองกันด้วยระบอบอะไร
อาจารย์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์ทั่วประเทศ
เข้าชื่อเพื่อคัดค้านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูล

การเลือกตั้งโดยกรกตที่มาจากคอสช.
ทำให้เราได้การเลือกตั้งที่มีความหมายน้อยเหลือเกิน
เพราะเสียงของประชาชนไม่ได้เป็นตัวกำหนดรัฐสภา
มีการปกปิดข้อมูลการเลือกตั้งหลายด้าน
โดยเฉพาะเรื่องของการรายงานผลคะแนนดิบ
การตรวจสอบความถูกต้องของการเลือกตั้งเป็นไปได้ยากเหลือเกิน
องค์กรสังเกตการเลือกตั้งนานาชาติเรียกว่า
เป็นความสูญหายหรือหล่นหายไป
ของการกลับสู่ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย
สุดท้ายการเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรม
ของคณะคสชระบอบประยุทธ์ที่อยากจะอยู่ต่อ
โดยที่ไม่ต้องอับอายประเทศชาติ
แต่เรื่องนี้ไม่สามารถปกปิดได้
ทุกวันนี้ชัดเจนแล้วครับว่า
รัฐมนตรีหลายท่านไม่สาไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบถ่วงดุล
สารรัฐมนูลรับรองสถานะของรัฐมนตรีที่ถูกข้อหาค้ายาเสพติด
แล้วก็ไปอยู่กับพักที่สนับสนุนคุณประยุทธ์
โดยไม่รู้ว่าเป็นลำดับปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่
ทั้งหมดเหล่านี้ครับท่านประธาน
นี่คือสิ่งที่ พวกเราอยากเห็นเกิดขึ้นจริงๆเหรอครับ
ผมถามสมาชิกวุฒิสภาว่านี่คือภาพที่คสช.ไปเชิญท่านมาปฏิรูปประเทศเหรอครับ

หลักนิติธรรมศูนย์หายไปหมดวิกฤตการณ์ของประเทศแก้ไขไม่ได้
ความขัดแย้งเต็มไปอยู่ที่ท้องถนนนี่คือภาพ
ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนที่คอสชไปเชิญท่าน

ท่านประธานครับ ระบบการเมืองแบบนี้เอาประเทศออกจากวิกฤตไม่ได้
และประชาชนจำนวนมากยืนยันแล้วว่าการปล่อยให้ระบอบประยุทธ์ยังอยู่ต่อไปนั้น
ยิ่งนำพาประเทศไปถึงจุดตกต่ำในเศรษฐกิจการเมืองสังคมและความเหลื่อมล้ำทุกมิติ
จำนวนมากโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับมีความหวังมีความฝันให้ประเทศนี้ดีขึ้น
แต่ถ้าเขาสูญเสียความฝันนั้นไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะทิ้งประเทศนี้
ให้ประเทศนี้เป็นเรื่องของคนรุ่นเก่าแล้วก็มีประเทศที่ด้อยพัฒนาแบบนี้ต่อไป
แต่ถ้าเรื่องไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดแต่ความขัดแย้งมันสูงขึ้น
ก็จะกลายเป็นความขัดแย้งอย่างรุนแรงเพราะเขาไม่สามารถอยู่ในประเทศที่ไม่มีความยุติธรรมได้
เพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วครับว่ากลไกที่ทางผู้ร่างเสนอเนี่ยนะครับเป็นการถอยกลับไปครับ
ยังไม่ได้พูดถึงว่าใครจะเป็นรัฐบาลในรอบหน้า
ยังไม่ได้พูดถึงมาตราปีกย่อยอีกหลายอย่างในรัฐมนูลที่ต้องมีการแก้ไข
ผมว่าข้อเสนอทุกอย่างมันก็ฟังเข้าท่าต้องไปคุยกันต่อ
แต่วันนี้เราต้องเอาระบอบประยุทธ์ออกไปก่อนครับท่านประธาน
ไม่อย่างนั้นประเทศมันเดินต่อไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะครับ หน้าที่ขอบเขตอำนาจการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระ
ที่ทำลายล้างพักการเมืองที่ต่อต้านการรัฐประหาร
วินิจฉัยครั้งแล้วครั้งเล่า
ที่ทำให้ตอนนี้นะครับเราไม่มีเครดิตเหลือแล้ว
ให้กับสารรัฐมนุนและองค์กรอิสระ
ในโลกเก่านะครับ เราเชื่อเรื่องการมีกลุ่มคนดี
มีความสามารถมีความเป็นกลางมาถ่วงดุลตรวจสอบ ฝ่ายการเมือง
และรัฐมนูลสี่สิบนั้นมีเจตจำนงที่จะสร้างรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
ก็เลยสร้างองค์กรอิสระที่มีอำนาจในการตรวจสอบถวงดุลได้
แต่เราลองใช้มา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
ตอนนี้ระบบการตรวจสอบถวงดุลของเรายิ่งพังพินาศไปกันใหญ่
เพราะบทบาทขององค์กรอิสระเหล่านี้
เพราะฉะนั้นท่านประธานครับในโลกยุคใหม่
ที่ปรากฏอยู่ในร่างรัฐมนูลที่เสนอโดยผู้ร่างนี้นะครับ
ความเป็นกลางนั้นเกิดจากการมีตัวแทนของคนทุกกลุ่มเข้าไปในสัดส่วนที่พอๆกัน
ความเป็นอิสระขององค์กรอิสระเกิดจากการที่เขาต้องฟังประชาชน
มากกว่าผู้มีอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะสั่งการพวกเขา
แน่นอนครับเวลาเขาฟังประชาชนเขาฟังจากโซเชียลมีเดียก็ได้
แต่ว่าพวกเราที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นรับฉันธามติมาจากประชาชน
เพราะฉะนั้นเราใช้อำนาจแทนประชาชนและประชาชนก็จะตรวจสอบผู้แทนของพวกเขา
ถ้าเราจัดการเรื่องที่มาและขอบเขตอำนาจขององค์กรอิสระได้
เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แค่องค์กรใดองค์กรหนึ่งมาตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจนะครับ
แต่จะเป็นประชาชน หกสิบ ล้านคนที่เข้าถึงข้อมูลภาครัฐได้
การตรวจสอบจะเข้มข้นกว้างขวางลึกซึ้งมหาศาล
นักการเมืองจะเปิดเผยกลัวที่จะปกปิด
ไม่ใช่นักการเมืองตอนนี้ที่ต้องวิ่งหาหลักสูตรระดับสูง

และนี่เป็นการส่งเสริมระบอบอุปถัมภ์ที่พวกท่านรังเกียจกันนักกันหนา
ท่านประธานครับ นี่ไม่ใช่เหรอครับ
คือการตรวจสอบถ่วงดุลให้อำนาจกลับไปที่ประชาชน
นี่คือยุคสมัยที่ประชาชนต้องการอำนาจและการเข้าถึงข้อมูลได้
เราไม่ต้องกลัวประชาชนไม่ตรวจสอบนะครับ
ประชาชนจะตรวจสอบอย่างแน่นอนผมเป็นสสที่มาจากการเลือกตั้ง
คนที่สนับสนุนผมก็จะเป็นคนเดียวกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์ผม
และตรวจสอบผม ผมไม่สามารถกินร้านก๋วยเตี๋ยวที่พิษณุโลกได้
ถ้าผมตบัดสัตว์ไม่ทำตามสิ่งที่ผมหาเสียงมา
และผมเชิญชวนนะครับคนพิษณุโลกอย่างเช่นพลเอกปรีชาจันโอชา
ท่านลงเลือกตั้งเลยถ้าท่านชนะเลือกตั้งผมยอมให้เป็นฉันธรรมติ
ว่าท่านเป็นตัวแทนของคนพิศนุโลก
เพราะฉะนั้นเราต้องจริงใจที่สุดครับท่านประธาน
ให้อำนาจเนี่ยกลับไปสู่ประชาชนทุกกลุ่ม
ร่างรัฐมนุนฉบับนี้ไม่ได้เป็นการเอาอำนาจกลับไปที่ประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับท่านประธาน
แต่เป็นการเอาอำนาจกลับไปที่ประชาชนทุกกลุ่ม
ให้ความแตกต่างหลากหลายให้ปัญหาที่อยู่ในประเทศนี้นั้น
ถูกกลับมาพูดคุยกันในระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งสมการนี้เป็นไปไม่ได้ถ้าระบอบประยุทธ์ยังอยู่และมีการเลือกตั้ง

ท่านประธานครับถ้าเราไม่ทำในวันนี้
เราจะไม่มีทางมีรัฐบาลชุดใหม่ที่ยึดโยงกับประชาชน
ไม่สามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตสาธารณสุขและเศรษฐกิจได้
และเราไม่มีทางที่จะมีสสรที่จะเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
ถ้าสวชุดนี้และระบอบประยุทธ์ยังอยู่อย่างครบถ้วน
เพราะฉะนั้นทุกพักการเมืองครับผมขอความร่วมมือกัน
และสวในฐานะของวินยูชนปัจเจกชน
ขอความร่วมมือในการลงมติรับหลักการนี้ครับ
และข้อเสนอในการปรับปรุงหลายอย่างไปว่ากันในวาระสอง
ผมขอเสนอต่อท่านประธานรัฐสภาครับ